มาดูเรื่องราวที่เรียกรอยยิ้มได้นะคะ
ก่อนที่จะเล่าคือถ้าเกิดว่าเราตั้งใจจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
ถ้ามันมีแพชชั่นมันมีแรงบันดาลใจ
โอ้โหสุดพลังเลยนะคะพลังมันมาจากไหนไม่รู้อะ
เหมือนเราเล่าข่าวเรามี passion กำลังจะยกตัวอย่างเลย
จากง่วงนอนเนี่ยพลังมันมาเลยค่ะ
ชั่นของดิฉันเนี่ยไม่ใช่อะไรนะไม่ใช่เงินด้วย

แซวเล่นนะคะเป็นอาชีพที่รักค่ะแล้วก็เป็นอาชีพที่ไฟฝันนะคะ
น้องคนหนึ่งค่ะเขาบอกว่าเขาตั้งใจเรียนมากเลยนะ
ต้องการสอบให้ได้ที่หนึ่งนี่คือวัตถุประสงค์นี่คือเป้าหมาย
เขาก็พุ่งเป้าไปเลยสุดท้ายเขาคว้าที่หนึ่งมาได้
ชั่นของเขาคือต้องการลูกแก้วค่ะที่เด็กเล่นกัน

พอน้องได้ที่หนึ่งเอาใบสมุดพกมาโชว์ให้พ่อดูเป็นหลักฐานพ่อ

ทั้งตอนที่เอาสมุดพกมาบอกว่าเขาได้ที่หนึ่ง

ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะ พี่เบิร์ตปุ้ยจะบอกเลยนะว่านี่น้องเป็นเด็กต่างจังหวัดเนี่ยนะสำเนียงก็น่าจะเป็นใต้แล้วนะคะ ใช่
คือตอนเด็ก เนี่ยปุ้ยก็เรียนเก่ง เรียนโรงเรียนวัด แต่อาจจะไม่ได้ โรงเรียน โด่งดัง อะไรนะคะ แกงมันน้อง ไรเดียวนั้นก็ สัญญา ไว้แล้วว่าเดี๋ยวพอ จะซื้อลูก แก้วให้ตุ้ง
เรียนได้ที่หนึ่งมาตลอดเหมือนกันคล้ายน้องเลยคือตั้งใจเรียนให้ได้ที่หนึ่งเพราะอะไร
อยากได้สายยางอะเอามากระโดด กระโดด หนัง ยาง เออหนังสติ๊ก อะเอามาต่อต่อกันแต่มันต้องใช้ เงินซื้อไงคะ กระโดดหนัง ยางเออ อ๋อเออ อะอะเอ
แล้วเนี่ยคือคล้ายกันเลยน้องอยากได้แค่ลูกแก้วอะพี่เบิร์ตอยากได้แค่ลูกแก้วเนี่ยดูสีหน้าแววตานี่คือความบริสุทธิ์ความใสซื่อของน้องนะคะ
รอยยิ้มมันช่างดูมีความสุขมากนะคะขอลูกแก้วหนึ่งถุงจากพ่อเท่านั้นแลกกับการเรียนเพื่อให้ได้ที่หนึ่งปรากฏว่า โอ้โหคุณค่ะพี่ป้านะ ประเดประดังซื้อมาให้ กี่ถุงเดี๋ยวไปดูกันหน่อยค่ะเก่งจัง มาแล้วนี่
มา ฮะ เอา เนี่ยของ

หนูอยากตั้งใจเรียนจะเป็นเด็กที่ดีต่อพ่อแม่ และที่ดีต่อสังคม เออ

ชื่นใจพ่อเป็นเกษตรกรชาวสวนยางพาราอยู่ที่ปากใต้นะคะ
คือคือเนี่ย มุมหนึ่งเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เรานำเสนอข่าวเรียกรอยยิ้มได้
แต่ว่าอีกมุมหนึ่งนะคะอยากให้เห็นเลยเนี่ยคือไม่ใช่กรณีพ่อแม่รังแก่ฉัน
พ่อแม่บางคนคือให้ลูกง่ายเกินไปคือไม่ต้องทำอะไรเลย
อยากได้ลูกแก้วใช่ไหมซื้อให้แต่ของน้องเนี่ยต้องแลกมานะ
กับการเรียนให้ได้ที่หนึ่งถึงจะได้ลูกแก้วเห็นไหมฮะ
พ่อคนนี้ได้รางวัลที่หนึ่งเลยนะลูกเขาดีมากเหลือเกินนะ
แล้วดูตาเนี่ยผมถึงบอกแววตาน้องคือมันบริสุทธิ์มาก

น้องชื่อน้องไก๊นะคะ อยากจะบอกน้องไก๊ว่า
น้องไก่เล่นกันติ

เห็นแล้วชื่นใจนะคะชื่นใจจริงค่ะ
เป็นคลิปที่สร้างรอยยิ้มจริง ใช่ ถ้าเด็กในเมืองก็ขอสมาร์ทโฟน ขอ
รถอะไรก็ว่ากันไปนะฮะเห็นไหมเด็กต่างจังหวัดขอแค่ลูกแก้วก็มีความสุขแล้ว ต้องมีท่ามีท่าดีดอย่างนี้ด้วย เคยเล่นเคยเล่น เด็กต่างจังหวัดนี่แหละครับ ลูกแก้วก็มีความสุขแล้วอะ เล่นเป็นเล่นเป็น เด็กที่ไหนนี่ จะบอกน้องไก่ว่าน้องไก่คน